ไปติดตามกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ข่าวแรกไปติดตามที่หนุ่ม ยี่สิบแปด ปีเนี่ย
คนนี้เขาปีนเข้าไปในบ้านของแฟนสาว
หวังจะไปง้อหวังจะไปขอคืนดี

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมทุกวิถีทาง
สุดท้ายต้องใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษเลยค่ะ
ไปควบคุมสถานการณ์ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

แล้วให้เขาออกมาคุยกันได้ไหมอะ นะ ดีไหม เออ เอางี้ อ่าใครผู้หญิงอยู่ในบ้านมีมีมีใครบ้าง นี่นี่เราวางนี่ มีคนเดียว
ดี๋ยวพี่เข้าไป เอา เดี๋ยวพี่เข้าไป เอามึงว่า
มีกำแพงเนี่ยพี่เข้าไปคนเดียวเนี่ย ก็มึงทำอย่างนี้อะ
คือคุณตำรวจนี่คือแบบก็คุณทำอย่างนี้ไง
มันเดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
จู่โจมเข้ามาดูแลสถานการณ์นี้เลยนะคะ
แล้วเขาก็เอามีดจี้คอตัวเองอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ขณะพันธุ์ตำรวจตรีนรงศักดิ์โฉมงาม
สารวัตรป้องกันและปราบรามสพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
กำลังเจรจากับนายนันทชัยพันธุไลอายุยี่สิบแปดปี
ที่ถือมีดจี้คอตัวเองแล้วก็กวัดแกว่งไปมาบอกตำรวจนะคะว่า
ผมขออย่าใช้ไม้งาม ผมมาง้อแฟนผม
ขอเพียงผมพบหน้าแฟนแล้วก็จะยอมให้ตำรวจจับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดทับเจ็ดสิบห้า หมู่ ส
ในตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงนะคะ
ก่อนที่จะมีการใช้มีดจี้คอตัวเองแบบนี้
นายนันทชัยเขาขี่รถมาจอดหน้าบ้านแฟนสาวค่ะ

ช่วงเวลาดังกล่าวแฟนเขาอยู่คนเดียวพ่อแม่ออกไปข้างนอก
โชคดีชาวบ้านเห็นค่ะว่ามีคนปีนเข้าไป
แล้วก็เอามีดจี้คอตัวเองก็เลยแจ้งตำรวจสพบางปะกง
ตำรวจมากันหลายสิบนายเลยนะคะ
มาช่วยกันปลอบมาช่วยกันเจรจามาเกลี้ยกล่อมกันทุกวิถีทาง
แม่ของฝ่ายหญิงก็มาด้วยเหมือนกันมากล่อมนายนันทชัย
แต่ก็ไม่มีทีท่าเลยว่าจะยอมวางมีด
ยังคงร้องไห้พยายามเดินไปจุดถังแก๊สหลังบ้านด้วยนะ
แล้วก็ใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองอีกด้วยนะ

ต้องล็อกประตูจากด้านในเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
สุดท้ายเนี่ยผ่านไปสี่ชั่วโมง
ปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสองถึงที่เกิดเหตุ
โอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตดูสิ
แบ่งกำลังกันเป็นสองชุดเลยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ขณะล็อกตัวเนี่ยวุ่นวายพอสมควรเลยคุณผู้ชม

ที่ต้องมาระงับเหตุกับผู้ชายคนนี้เพียงแค่คนเดียว
แม่ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเลยนะคะว่านายนันทชัย

ก็เพิ่งจะมีปัญหากันมาเมื่อไม่กี่วันนี้แหละ

เบื้องต้นเนี่ยนะตำรวจเขาก็ตั้งข้อหาบุกรุกเคหสถาน
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สพบางปะกงค่ะ